วันนี้นะฮะทางรองโฆษกรัฐบาลนะครับได้แจ้งนะครับว่าสงกรานปีนี้
เราจะมีวันหยุดทั้งหมดหกวันด้วยกัน

วันที่หกเมษายนนี่วันจักรีวันหยุดราชการอยู่แล้วนะครับ

ขอรมอมีมติให้เป็นวันหยุดพิเศษเพิ่มเติมวันจันทร์ที่ สิบสอง
นั่นเท่ากับว่าท่านจะหยุดนี่นะฮะ
ถ้านับเฉพาะช่วงสงกรานนะครับ หกวันนะฮะตั้งแต่วันที่สิบถึงวันที่สิบห้าเมษายนนะครับ
แต่ว่าคุณรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลบอก
ว่านี่เป็นการประกาศวันหยุดตามประกาศของคอรมอเนี่ยบังคับ

ขึ้นอยู่กับนโยบายของบริษัทต่างนะครับว่าท่านจะให้หยุดพิเศษไหมวันจันทร์ที่สิบสองนี้
ถ้าให้หยุดพิเศษก็แม่ ทำยังไงกับศุกร์สิบหก ค่ะ
จะหยุดอีกเหรอคะ ศุกร์สิบหกแล้วก็ต่อเสาร์สิบเจ็ดสิบแปด นี่อ้าวแจ้งเพื่อทราบนะฮะ โอ้โห นะคะ
ส่วนงานสงกรานจะจัดหรือไม่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีบอกว่า
อยู่ระหว่างหารือร่วมกันนะคะให้สบคชุดเล็กไปประชุมและไปประเมิน
คือจะงดไปเลยอาจจะไม่ได้แต่ว่าจะจัดอย่างไรให้ปลอดภัยนะคะ
เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มา ครับ